คุณผู้ชมยังจำคดีของพออ้อยได้ไหมคะ
ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอบตชำจังหวัดศรีสะเกษ
ที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมปีที่แล้วปี สองพัน ขออภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยถูกพบเป็นศพคือไปเจอโครงกระดูกไปเจอเสื้อผ้า
อยู่ที่ป่าเป็นป่าห้วยพึ่งชายแดนไทยลาวอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนั้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะคะก็คือร้อยเอกสุภชัยพาโส
เพราะว่ามีประเด็นเรื่องของการทวงหนี้กัน
คือหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่ผออ้อยจะหายตัวไปอย่างลึกลับเนี่ยนะคะ
มีการไปพูดคุยกับเพื่อนก่อนว่าอยากจะชวนไปทวงเงินคนมีสี
อืม เกือบครึ่งล้านเลยนะจำนวนเงินอะแล้ว วันสุดท้ายที่ผออ้อยหายตัวไปเนี่ย
อยู่กับร้อยเอกสุภาชัยหรือว่าผู้กองเหน่ง
แล้วหลังจากนั้นตำรวจเขาก็สืบสวนกันไปโดยติดตามจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่าพออ้อยหายตัวไปแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวทางสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ไปตามที่ต่างแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่กันทรลักษณ์ที่จังหวัดศรีสะเกด
สุดท้ายตำรวจก็สามารถรวบตัวผู้กองเหน่งได้แล้วก็แจ้งข้อหานักไป
ในที่สุดนะคะศาลจังหวัดกันทรลักษณ์ก็มีคำตัดสินออกมาแล้วนะคะ
โดยตัดสินประหารชีวิตค่ะ
รวมถึงให้ชดใช้เงินค่าเสียหายเกือบสามล้านบาทด้วย

ตัวร้อยเอกสุภาชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่ง
ผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวจุธาพรอุ่นอ่อนหรือว่าผออ้อย
มาฟังคำพิพากษาหลังจากที่พนักงานอัยการจังหวัดกันทรลักษณ์
เป็นโจทย์ฟ้องผู้กองเหน่งเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นวงเหนียวกักขังและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
โดยสารมีคำพิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิตจำเลยที่หนึ่งสถานเดียวค่ะ
ส่วนในส่วนของคดีแพ่งก็ให้ผู้กองเหน่งชดใช้แก่โจทย์รวมทั้งสี่คน
คือพ่อแม่สามีและลูกของพออ้อย
เป็นเงินรวมเกือบ สาม ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีด้วยนะคะ
หลังจากที่มีคำตัดสินแบบนี้มาทางครอบครัวของผออ้อยก็บอกว่าพอใจในการตัดสินของศาลค่ะ
โดยเฉพาะคุณแม่นะคะบอกว่าถึงจะดีใจแต่ก็ยังเสียใจอยู่ดีที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปอย่างไม่มีวันกลับ
ขอขอบคุณในความช่วยเหลือและดูแลของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวจนกระทั่งพบกระดูกของลูกสาวค่ะ พอใจที่เพิ่นตัดสินให้เออที่ศาลเพิ่นลงโทษให้นะ แม่ก็ภูมิใจอยู่ดอก กับภูมิใจใดก็ยังเสียใจคือเก่าเพราะว่าบ่ได้ลูกลบขึ้นมา เพิ่นสิเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้กลับขึ้นมา แม่ยังเสียใจอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าก็ดีใจในศาลเพิ่นตัดสินนะดีใจในเจ้าหน้าที่
ทุกฝ่ายที่เพิ่นหาลูกซอยได้ ถ้าบ่มีเจ้าหน้าที่บ่มีนักข่าวยายก็หาลูกบ่พอ นักข่าวด้วยทหารด้วย ตำรวจ พวกสืบทุกฝ่ายทุกดีดีขอบใจที่หลายหลายฝากถึงที่กูหาลูกซอยเศร้าประเทศ ต้องบอกก่อนว่าคดีนี้เนี่ยพนักงานอัยการเนี่ยส่งสำนวนฟ้องคดีผู้ต้องหาสี่คนนะคะ
คนแรกแน่นอนคือผู้กองเหน่งหรือว่าร้อยเอกสุภชัย แล้วก็มีนางสุชาวดีปทุมอิน นายวิทูลเท้าแก้ว
แล้วก็นายประกัดสวัสดิ์คณะพันธ์ด้วย
คดีนี้สารสืบพยานไปทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าปาก
ก่อนที่จะตัดสินประหารชีวิตผู้กองเหน่งคือจำเลยที่หนึ่ง

ส่วนจำเลยที่สองถึงสี่สารตัดสินยกฟ้องหมดนะคะ